มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลรัชธานีนะครับผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะกลับจากดูหมอลำนะฮะ
แต่ว่ารถเนี่ยที่ขับไปเนี่ยไปพุ่งชนจักรยานยนต์
ทำให้วัยรุ่นเนี่ยเขาเสียชีวิตไปหนึ่งสาหัสอีกสอง ค่ะ
แต่คนขับกระบะเนี่ยอ้างบอกว่าผมเนี่ยถูกไล่ยิงจนรถเนี่ยเสียหลัก
ไม่ได้เจตนาจะพุ่งชนเขาจนเจ็บจนตาย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องนี้นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบสามเมษายนนะครับ
จักรยานยนต์คันนี้ครับคือแบบพังยับเลยอะ
คนที่มาด้วยกันเนี่ยเจ็บสาหัสสองนะครับเสียชีวิตอีกหนึ่งนะครับ
ตรงนี้เป็นสาราที่บ้านสามัคคีถนนบ้านสามัคคีตะบนบุเปือย
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ กระบะสีขาวนะฮะ
อัดติดกำแพงอยู่ แล้วก็มีคนเจ็บกับเสียชีวิตนะครับ
จักรยานยนต์นี้พังยับเยินทั้งคันนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายปรมีพลศรีอายุยี่สิบแปดปีเป็นคนขี่นะครับ
แล้วก็ในพงหญ้าที่มีจักรยานยนต์ล้มคว่ำอยู่เนี่ย
มีปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในที่เกิดเหตุหกปลอกด้วย
อันนี้อีกคันนึงนะฮะเป็นจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีม่วง
เยาวชนชายอายุสิบเจ็ด บาดเจ็บสาหัส
อีกคนนึงเยาวชนชายอายุสิบห้าส่วนคนขับรถกระบะเนี่ยมากับเพื่อนๆหกคน นะ ค่ะ
เขาไม่ได้หนีไปไหนยืนรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่อยู่
คนขับเนี่ยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปี
คือตามคำให้การเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
รถกระบะเนี่ยขับมากันเนี่ยคนขับบวกกับเพื่อนนะ
รวมกันเจ็ดคนนะครับ จักรยานยนต์เนี่ยเข้ามากันห้าคันอ่าห้าคนสองคัน
คนสองคันแบบนี้นะครับต่างฝ่ายต่างไปดูหมอลำที่วัดกันมา
พอจบงานก็กลับกันนะครับก่อนกลับมีการพูดจาท้าทายกัน
ฝ่ายจักรยานยนต์เนี่ยไปท้ารถกระบะทำนองว่าถ้าอยากมีเรื่องก็ตามมา
อันนี้ฝากปากคำฝั่งคนขับกระบะนะจากการสอบปากคำนะ
เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีอะไร
พอขับรถออกมามีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
แล้วฝั่งจักรยานยนต์เนี่ยก็ขี่กันไป
พอเขาขับรถต่อมาสักพักนึงไปเจอกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มนี้สองคันนี้
ขี่อยู่ด้านหน้า แล้วหนึ่งในวัยรุ่นเนี่ยยังมายิงใส่อีกสามนัด
ด้วยความตกใจก็เลยหักรถหลบทีเนี้ยตอนที่หักหลบอะ
มันพุ่งไปชนจักรยานยนต์ทั้งสองคันจนล้มลง
ทำให้มีคนเจ็บกับคนเสียชีวิต
คนนี้ ให้ดูนี่ คนนี้นะฮะ
กระโดดลงจากรถแล้วยังมายิงใส่กระบะเขาอีกสาม
นัด แล้วก็หลบหนีไป
เขาบอกว่าดูสภาพรถกระบะเนี่ย
ด้านหน้ารถเนี่ยมีร่องรอยเฉียวชนล้อหน้าข้างขวา
ยังมีรูกระสุนอยู่เลยนี่ฮะ นี่เขายิงสามนัดคือยิงแต่ล้อเหรอคะ ยางก็
ฉีกเขาบอกนะครับมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะ
ที่เขาเล่าไว้ให้ฟังนะครับ
ว่าเขายิงกันเลย ครับ แต่ยินได้ยินเสียงปืน บ่ครับ อืม เออได้ยิน แต่เสียงปืน ว่าเป็นเสียงประทัด แต่ยินเสียงปืนจักนัดครับ ห่วย สองสามเทื่อนี่แหล้วเออ ก็บ่ได้บ่ได้อันอันนี้ปานไหน อืม ครับ เสียงปืนนี่เขาเป็นเสียงปืนจากขั้นใดครับเนี่ย

จากมอไซค์เลยเหรอครับ
มันแลนออกมาก่อนแต่ว่าพี่อับมาน้ำหลัง
ที่กลับมาก็เห็น ส่วนส่วนเลยนะ
คือมันหลบกันบ่ได้มันก็ตำไปเลย
นี่ฮะตามกันก็ชนกันนะฮะ
คือฝั่งกระบะเนี่ยบอกว่าสองคันนี้

ระหว่างทางมายิงใส่ผมหักหลบก็เลยชนเขาคันหนึ่ง

แต่มีคนซ้อนท้ายสุดเนี่ยยิงใส่ผมอีกแล้วก็หนีไป
แต่วันนี้เราไปเจอเยาวชนชายอายุสิบห้าปี
เป็นหนึ่งในคนเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะคือน้องเขาบอกคนละอย่างเลยนะ

ไหนอะไรยังไงกันบ้างนะครับ ชาวบ้านชาวบ้านบอกชาวบ้านได้ยินเสียงปืนนะ เออ ชาวบ้านก็บอกได้ยิน ก็เลย

คือคุณแม่เนี่ยบอกว่าเมื่อวานช่วงบ่ายลูกชายนอนอยู่บ้าน เพื่อนขี่รถมาเรียกบอกไปดูหมอลำกันบ้านบุเปื่อยก็ลูกก็ไป
ว่าสุดท้ายเนี่ยโอ้โหลูกจะเสียชีวิตนะฮะ ตำรวจบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยเป็นเรื่องของวัยรุ่นต่างหมู่บ้านนะฮะ
ที่มีปัญหากันแต่ไม่ได้มีเรื่องกันในงานหมอลำนะ
อ้าวระหว่างทางที่งานเลิกอะต่างฝ่ายต่างกำลังกลับอะนะฮะ
ไปกระทบกระทั่งกันส่วนจะมีอาวุธปืนไล่ยิงกัน
ขับรถไล่ชนกันแบบไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวต้องสอบสวนขยายผลต่อ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามที่จะถามทางฝั่ง
คนที่อยู่ในรถกระบะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าเขาบอก
เขาไม่ขอให้ข้อมูลแล้ว เขาไม่สะดวกจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม
เดี๋ยวจะรอให้การกับตำรวจเท่านั้น ก็เดี๋ยวรอให้ตำรวจเป็นคนจัดการกันแล้วกันนะคะครับ